เราไปตามความคืบหน้ามาให้นะครับ
จากคลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นคุณลุงแล้ว
สูงอายุและเดินก็กระโผลกกระเพลก
ถูกผู้ชายสองคนรุมทำร้าย

ติ๊กต่อพหัวมาตดพอภัย
ไอ้พ่อเรา ไอ้พ่อเรา พอพอ พอ พอ ไม่จบแล้วมึงไม่จบ มึงอยู่จันทบุรีไม่ได้ นี่
นี้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากหนึ่งก็คือผู้ชายเสื้อดำคน

เนี่ยเหมือนกับห้ามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฉวยจังหวะตอน
เขาเผลอชกเขาเลย อืม แล้วพอชกชกเขา
ระยะหนึ่งต่อสู้กันระยะหนึ่งสู้ไม่ได้
ช่วยรุม ค่ะแล้วลุงอายุเจ็ดสิบแล้วอะ ใช่ผู้ชายคนเสื้อดำคนแรกนะครับเขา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
ระหว่างที่สู้กับคุณลุงเนี่ยชกต่อยกันอยู่เนี่ยผู้ชายคนนี้ยังอ้างว่าสารวัตร
ใช่จะได้ยินเลยในคลิปเขาพูด
สารวัตรนี่ก็รู้จักกันใช่ไหมฮะ แล้วเสื้อฟ้าเนี่ยเห็นเพื่อนสู้ไม่ได้ มาช่วยรุมฮะ กันอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่ลุงเนี่ยโอ้โหแก่กว่าเยอะใช่ค่ะที่สำคัญคือคนที่เห็นคลิปบอกว่า
ชาวบ้านแถวนั้นทำไมไม่ห้ามตั้งแต่แรก
กว่าจะไปห้ามก็นู่นลุงถูกรุมจนล้มไปแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคนโพสต์คลิปเป็นลูกเขยของคุณลุงวัย
เจ็ดสิบค่ะ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบกุมภาพันธ์ ครับ
คุณลุงเนี่ยจะเข้าไปห้ามไม่ให้ชายเสื้อดำทำร้ายผู้หญิง
ก็เลยทะเลาะกันครับก็เลยอย่างที่เห็นในคลิป
คุณลุงไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองจันทบุรีแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวทั้งสองฝ่ายจะต้องไปเจรจากันต่อหน้าตำรวจ